ดูคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมจะสามารถมีรอยยิ้มขึ้นมาได้
เมื่อลูกชายตัดผมให้คุณแม่

เราก็ยังไม่เห็นว่าทรงผมของคุณแม่จะเป็นอย่างไร
เห็นเขาบอกว่าแหมมันก็มีความสุขอย่างหนึ่ง
ในการที่ลูกได้ตัดให้แล้วก็ไปดูคลิปนี้
เขาบอกว่าสุขสนุกมากครับ
นี่ฮะกลายเป็นทรงผมเหมือนหนังเรื่องหนึ่งคุณ

นี่คือทรงผมของคุณยาย
ทรงใหม่จี๊จาดโดนใจชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
บางคนมองว่าเหมือนในหนังสตาร์เทคก็คือสป๊อก

แต่คุณยายสีขาวผมว่าคุณยายผมสวยกว่า

โพสต์ภาพและคลิปของคุณแม่
ชื่อว่านางเพียงมูลมณี
หลังจากที่ได้รับการตัดผมสุดจ๊าบสร้างความโดดเด่น
ให้กับคุณแม่หวีเรียบหวีตรงมาแบบนี้นะฮะ

เวลาภาษาตัดผมนะตัดเป็นกราฟิกตรงแบบนี้เลยนะฮะ
เครื่องมือที่ลูกชายมีก็คือกันไก่กับวี

ทุกอย่างซื้อมาจากร้าน ยี่สิบ บาท

ผมอยากแค่ให้แม่มีทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณแม่เท่านั้น
ใครเห็นคุณแม่เพียงก็จำได้เลยว่านี่คุณแม่เพียง
แล้วก็เวลาที่ลูกหลานเห็นก็จะได้ยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วก็สร้างความสุขความน่ารักให้กับครอบครัวด้วยนะฮะ

ถามแม่ด้วยหรือเปล่าดูสีหน้าคุณแม่แบบเอ๊ะพอใจหรือเปล่า
แต่ว่าผมว่าทรงผมน่ารักดีนะฮะ